เขาไปออกทริปพักผ่อนกับบรรดาแก๊งเพื่อนเขา

ไม่เชื่อไปดูหลักฐานมันฟ้องจ้า
อันนี้เขาไปถ่ายแบบ ออกงานต่างเขาก็จะน่ารักนะคะ
แต่ว่าพอว่างจากการถ่ายละครปุ๊บค่ะ
เก็บเสื้อผ้าแพ็คใส่กระเป๋าออกทริปล้านลาเลยนะคะ
โดยครั้งนี้ยกขบวนกันไปสูดกลิ่นอายทะเลถึงศรีพันวา

แบบต้องบอกเลยว่าไร้เงาพี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มบี้สุกริตนะจ๊ะ
พอทางสะดวกขนาดนี้คุณขาสาวโมไม่รอช้า
สลัดผ้าเลยจ้าสวมชุดว่ายน้ำตามภาษาสาวแซ่บ
ที่มีทั้งแบบวันพีชวาวข้างโชว์ผิวขาวเอวบาง
แล้วก็มีแบบทูพีชสีขาวด้วยนะจ๊ะ

ไม่ต้องแบบสบึมก็แซ่บแล้วก็เซ็กซี่ได้เนอะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยฮิตแบบตุ้มกันเท่าไหร่นะ

แต่คุณค่ะที่มันน่าจับตามองก็คือ
หนึ่งในเพื่อนร่วมทริปอย่างนักแสดงหนุ่มร่วมสังกัด

ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งคู่เขามีข่าวว่าแบบ
ซุ่มกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกุ๊กอะไรกันอยู่นี่แหละ
เป็นแฟนเก่าสัก ยิปซี เออยิปซีคีรตินะจ๊ะแล้วเขาเลิกกัน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีภาพหลุดควงกันไปทานข้าวรอบดึก
แต่ครั้งนั้นฝ่ายชายเขาออกมาปฏิเสธแล้วว่า
เป็นเพียงเพื่อนที่สนิทกันมากเท่านั้นเองไม่มีอะไร

การที่เราจะไปทานข้าวด้วยกันตอนกลางคืนมันไม่แปลกหรอกเนาะ

งงว่าอ้าวคุณโมไม่ได้กับคุณบี้เหรอ?
ก็เขาเป็นน้องสาวคนสนิทหนุ่มบี้เขายังไม่ได้เป็นแฟน
เออสถานะมันคุณต้องไปเรียบเรียงใหม่อะ
คุณไม่ได้คุณไม่ได้อากาศไม่ได้ค่ะ